ส่วนประเด็นเรื่องของการไปที่สุสานเผานั่งยาง
หรือว่าป่าช้าคนเก่งที่อุดรธานีนะคะ
ตอนนี้มีการขยายพื้นที่ในการค้นหาเพิ่มแล้ว

ปรากฏว่าไปเจอจุดที่เป็นจุดเผานั่งยางเกือบสิบจุดค่ะ

ตอนนี้ก็เลยต้องมีการเพิ่มทีมในการขยายพื้นที่กันนะคะ
บริเวณป่าสงวนแห่งชาติป่ากุจจับ
หรือว่าป่าช้าสุสานนั่งยางที่บ้านคำบอลเวียงชัย
หมู่สามตำบลหนองแวงอำเภอบ้านผือ
มีการนำกำลังเจ้าหน้าที่กว่า ห้าสิบ นาย
แล้วก็ชาวบ้านอีกราวห้าสิบคน
กระจายการเดินหาหลักฐานแล้วก็วัตถุพยานอย่างละเอียด
ทั้งหัวกระสุนแล้วก็ปลอกกระสุนปืน
รวมถึงปูพรมขยายแนวเขตไปอีกประมาณสามไร่จากจุดเดิม
ที่พบชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์ แปด จุดเมื่อ สาม วันก่อนนะคะ
เจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านใช้เวลาประมาณห้าชั่วโมง
ก็พบยางรถยนต์ที่ถูกเผาเหลือเพียงเส้นลวดเพิ่มอีกถึง แปด จุดค่ะ
และในจำนวนนี้มีสองจุดที่พบชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์ด้วยนะคะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีบอกว่า
จะส่งชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์ที่เพิ่งพบ
แล้วก็จะเร่งรวบรวมแฟมคดีคนหาย
ทั้งที่เป็นคดีแล้วและยังไม่เป็นคดี
เพื่อแกะรอยพฤติกรรมและสาเหตุการหายตัวไปค่ะ
รวมถึงจะติดตามผู้ที่เคยก่อคดีอาทยากรรมในพื้นที่

แต่จะยังไม่เรียกสอบปากคำทุกคน
เน้นไปที่คนที่มีความเป็นไปได้ก่อน
เพราะคาดว่าคนร้ายที่ใช้สุสานแห่งนี้เนี่ย
น่าจะมีหลายกลุ่มพอสมควรค่ะ
ไม่ได้เพียงแต่ความเชื่อของเราเนี่ยตรงนี้มันน่าจะเป็นคนร้ายกลุ่มเดียวกัน นะหรือไม่อย่างไรก็ก็ว่ากัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้อง เอ่อว่ากันด้วยพยานหลักฐานไม่ใช่ว่าไปบอกว่าเออไปจับเคสคุณบังออนแล้วไปบอกว่าตำรวจนี้ ไปทำทั้งหมดคนร้ายกลุ่มนี้ไปทำตรงยี่สิบจุดไปแจ้งข้อหากันไม่ได้ ด้านนางสาวสุภัสสรชินพัชกุลก็มีการนำแฟ้มประวัติ

ซึ่งก็คือนายคำปุ่นถิ่นแก้ววัยสี่สิบเก้าปี
เป็นชาวตำบลหนองแวงอำเภอบ้านผือนี่แหละค่ะ
เขาหายตัวไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
นางสาวสุพัฒนศรก็เลยเอาประวัติเหล่านี้แล้วก็รูปถ่าย
มามอบให้ตำรวจช่วยติดตามหน่อย
ให้ข้อมูลด้วยนะคะว่าวันเกิดเหตุเนี่ยมีเพื่อนบ้านเห็นชายชะกันสามคน
ใช้รถกระบะขับไปจอดที่หน้าบ้านคุณอา

จากนั้นเนี่ยเธอก็ไม่สามารถติดต่อคุณอาได้อีกเลย

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบ้านผือ
ก็เล่าให้ฟังเพิ่มเติมด้วยนะคะบอกว่า
มีประชาชนที่แจ้งความญาติศูนย์หาย
รายล่าสุดเนี่ยนะคะเป็นชาวอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
มาแจ้งบอกว่านายกมลเหล่าโสภาพันธ์วัยสี่สิบเก้าปี
หายตัวไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้ว
หายตัวไปหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ย
เขาไปร้องเรียนเรื่องเจ้าหน้าที่ของรัฐทำการทุจริต
แต่คดีไม่คืบหน้าเพราะไม่พบศพและพยานหลักฐานเชื่อมโยงค่ะ